แล้วก็ค่อยประกาศรายชื่ออีกทีนึง
โดยโคชโตยศิริษักยอดญาติไทยก็เปิดเผยกับทีมข่าวไทยรัฐทีวี
ว่าหลังจากเทศกาลวันสงกรานจะเริ่มไปดูฟอร์มนักเตะ
เพื่อหานักเตะที่ฝีเท้าดีที่สุดในช่วงนี้เข้าสู่ทีมนะคะ
ก็น่าจะฟิตสมบูรณ์กลับมาทั้งหมดแล้วแหละ
ถ้าหากว่าไม่มีนักเตะคนไหนที่บาดเจ็บเพิ่มเติมในช่วงการแข่งขันก็มั่นใจ
ว่าจะได้ผู้เล่นที่สมบูรณ์และเข้ากับแท็กติกแบบเต็มรูปแบบอย่างแน่นอนค่ะ ย้ำกันหน่อยนะครับ
สี่ชาติในฟุตบอลคิงส์ครับก็ไทยเจ้าภาพนะครับ
เวียดนามอินเดียแล้วก็คูราเซานะครับหรือว่าเราเรียกกันว่ากุราเซานะครับ
แล้วแต่ตามภาษาดัชก็ได้ก็จะขันรอบแรก
ประกบคู่เจอกันห้ามิถุนายนแล้วก็ใครชนะเข้าชิง
ใครแพ้ชิงที่สามในวันที่แปดมิถุนายน
แข่งขันที่บุรีรำนะครับเน้นยำสนามของบุรีรำนั่นแหละครับ
ส่วนการประกบคู่เดี๋ยวรอยืนยันนะครับว่าจับสลากแล้วไทยจะต้องเจอกับใคร
รายการนี้เน้นย้ำนะครับสี่เกมที่แข่งขันไทยรัฐทีวีถ่ายทอดสดให้ชมทั้งหมดครับ
ถึงเป้าหมายของการเตรียมทีมชาติเวียดนามนะคะทั้งลุยการแข่งขันฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบสอง รอบคัดเลือก
ซึ่งกุญซือชาวเกาหลีใต้เขาตอบคำถามที่มีคนถามว่า
ตอนนี้เวียดนามพร้อมหรือยังที่จะเป็นเจ้าของอาเซียน
ซึ่งปาฮังซอเขาก็บอกว่าณตอนนี้เวียดนามดีที่สุดในอาเซียนจริง
ทีมชาติชุดใหญ่ที่ได้แชมป์อาเซียนคัพ สองพันสิบ
แล้วก็ทำทุกอย่างแล้วจะทำทุกอย่างเพื่อป้องกันแชมป์ในครั้งต่อไปให้ได้
ซึ่งการชนะทั้งสองทีมนี้ก็เป็นการพิสูจน์ให้เห็นแล้วว่า
เวียดนามแข็งแกร่งที่สุดในอาเซียน
ก็เป้าหมายหลักก็คือการคัดเลือกนะครับ
บอลโลกที่ไทยเราก็จะต้องแข่งขันเหมือนกันนะครับ
ในช่วงเดือนกันยายนนี้นะครับ
เป้าหมายก็คือเขาบอกว่าจะต้องไปให้เข้าสู่รอบลึกที่สุด

แต่เขามั่นใจว่านักเตะอยู่ในฟอร์มที่ดีทุกคน
ก็สรุปแล้วก็คือทุกรายการที่แข่งขันหลักเนี่ย
เวียดนามก็หวังจะกวาดแชมป์ให้หมดนะครับ

แต่ว่าครั้งนี้กามามีบทเรียนจากเกมเจอกับเวียดนามแล้ว
น่าจะทำการบ้านอย่างหนักในช่วงเวลาที่เหลือครับ